สำหรับพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดใน ยี่สิบแปด จังหวัดเน้นเรื่องเกี่ยวกับร้านอาหาร
คือก่อนหน้านี้นะคะคำสั่งที่ออกมาก็คือร้านอาหารไม่สามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้

หลังจากที่บอกมาแบบนี้หลายคนที่เป็นเจ้าของร้านโอ้โหไม่ไหวนะแบบนี้นะคะ

และนอกจากนี้นายกสมาคมภัตตาคารไทย กลัวว่าการนั่งรับประทานอาหารไม่ได้

สบคมีการทบทวนเรื่องนี้นะคะโดยนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธิน
ศกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า
แถลงสถานการณ์การแพร่ระบาดประจำวันนะคะบอกว่าการประชุมสบคเช้านี้
มีการพูดถึงร่างมาตรการที่ใช้ประกอบการประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ยี่สิบแปด จังหวัดเกี่ยวกับร้านอาหาร ล่าสุดค่ะ
เนื้อหาเดิมนะคะก็คือนั่งรับประทานอาหารที่บ้านที่ที่ร้านไม่ได้เลย
ซื้อกลับบ้านเท่านั้นล่าสุดฟังนะคะมีการปรับผ่อนเกณฑ์จากตอนแรกที่อนุญาต
ขายกลับบ้านเท่านั้น ปรับเกณฑ์ลงมาค่ะ ให้จำหน่ายอาหาร
ให้จัดระเบียบจำนวนคนในร้านโดยอาจให้เป็นลักษณะนำกลับไปบริโภคที่อื่น
โดยให้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดในแต่ละจังหวัดพิจารณาเพิ่มเติม
อาจจะมีความแตกต่างกันไปนะคะส่วนการเดินทางข้ามจังหวัด
เป็นเพียงการขอความร่วมมือในการงดเดินทางและในการตรวจก่อนข้ามจังหวัด
ยังไม่ได้สั่งห้ามเดินทางข้ามจังหวัดแต่อย่างใดอาจจะเจอด่านตรวจสอบเยอะขึ้นกว่าปกติ
ทั้งนี้ต้องรอให้นายกในฐานะผอสบคลงนามรับรองเพื่อบังคับใช้อย่างเป็นทางการ
ที่ที่ฉันเล่าไปทั้งหมดนะคะฟังรายละเอียดอีกครั้งในวันพรุ่งนี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ส่วนการประกาศที่ออกมาและในช่วงเวลาที่เรารอว่าพรุ่งนี้สรุปแล้วร้านอาหารจะนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ไหม
หรือต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร
ร้านอาหารที่เขาจำเป็นจะต้องให้ลูกค้ารับประทานในร้านเช่นหมูกระทะและชาบู
เขาบอกว่าถ้าห้ามอีกนะเดือดร้อนแน่ เขาบอกว่าตายแน่
ใช้คำนี้เลย ใช่ค่ะ และร้านที่เขาโพสต์ไว้ล่าสุดนะคะ ชื่อว่าร้านโกดังชาบู เอออดตายแน่ อืม
เขาโพสต์แบบนี้ค่ะลักษณะก็คือเอาอีกแล้วเหรอจะสั่งให้ปิดอีกแล้วเหรอ
เขามีหนี้อยู่เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาจะต้องรับผิดชอบและถ้าขายไม่ได้อีกปิดร้านอีกแบบนี้
เขาจะเอาเงินไหนเอาเงินไหนมาเลี้ยงลูกเอาเงินไหนมาให้พนักงานเขาบอกไม่ปิด
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปพูดคุยกับเธอค่ะ
เดือดร้อนมากรายได้หายแทบไม่เหลือทุกข์ใจอย่างหนักเกือบเป็นโรคซึมเศร้า
เกือบจะคิดฆ่าตัวตายด้วยซ้ำเพราะไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกกิน
และพูดถึงตอนนี้เครียดมากเช่นเดียวกันหนี้เก่าที่กู้มาหนี้ใหม่ที่ต้องลงทุนใหม่
ลืมตาอ้าปากได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะคะก็มารู้ข่าวแบบนี้ใจสลายค่ะ
ให้ซื้อกลับบ้านได้เหมือนสั่งปิดร้านไปเลยทางร้านพร้อมให้ความร่วมมือ
สำหรับมาตรการที่จะออกมาทุกอย่างอยากให้รัฐบาลเข้าใจคนรากย่า
หาเช้ากินค่ำฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ มันแย่มากนะพี่หนูมีลูกเล็กคนหนึ่ง
กังวล กลัวหลานไม่มีนมกินไม่มีแพมเพิร์ตเขาสั่ง สั่งมาส่งให้สั่งซื้อมาให้
กลับไปอยู่จุดนั้นอีกแล้วเหรอนะคะตอนนั้นคือว่ามีกินเป็นวันวัน
กับลูกน้องหนูคิดว่าเราหาวิธีแก้ไข โดยที่ว่าวินวินทั้งสองฝ่ายโดยให้ทาง
ร้าน ควบคุมนะคะเว้นระยะห่างวัดอุณหภูมิสวมหน้ากากอะไร
เงี้ยค่ะก็คือมันยังจะดูดีกว่าไหมโอเคกว่าไหมเพราะ คุณให้เราปิดหรือคุณ
ให้เราซื้อกลับบ้านโดยร้านอย่างเราเราเนี่ย มันขายไม่ได้ คุณจะช่วย
อะไรเราได้บ้าง ชาบูนึกภาพซื้อกลับไปทานที่บ้านอะ
ซื้อยังไงอะเออมันก็ต้องแยกอะไรอะ
มีหม้อเอ่ยอะไรเอ่ยไป หลายอย่างหลายอย่าง ขั้นตอนมันก็เยอะไป นะคะ
เอาส่วนเรื่องนี้นะคะในขณะที่เรารอมาตรการพรุ่งนี้
นายกสมาคมพัฒนาคารไทยกล่าวว่าทางสมาคมทำจดหมายเปิดผนึกถึง
ผลเอกประยุจันทร์โอชาค่ะถึงผลกระทบจากคำสั่ง
ที่จะไม่ให้นั่งรับประทานที่ร้านให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น
เนื้อหาจดหมายชี้แจงข้อมูลถึงผลกระทบส่วนสาเหตุที่ต้องทำหนังสือ
ก็เพราะรู้สึกครับแค้นใจกับเหตุการณ์นี้สำหรับการแพร่ระบาด
ขณะที่สมาคมเองปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขเคร่งครัด
รัฐควรไปจัดการต้นเหตุหากให้ลูกค้าซื้อกลับบ้าน
นั่งรับประทานที่ร้านไม่ได้ยอดขายมันลดลงแน่นอน
ส่งผลให้แรงงานในระบบหลายล้านคนต้องตกงาน
คือร้านไม่ใช่มีเฉพาะเจ้าของเท่านั้นเขามีลูกจ้างอยู่ในร้านด้วยนะคะ
รวมแล้วเป็นล้านคนอาจจะต้องตกงาน เพราะธุรกิจอยู่ไม่ได้ค่ะ ถ้าสั่งปิดร้านค่ะ